ส่วนตอนนี้คุณผู้ชมมาดูอีกหนึ่งเรื่อง
ที่เป็นประเด็นร้อนในช่วงวันสองวันนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่ามีการโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะ
โดยครอบครัวฮิรันพฤกษ์ได้ออกมาโพสต์
ประเด็นเรื่องของเกาะนาคาน้อย
ซึ่งออกมาโพสต์บอกว่ามีกลุ่มคน
ที่แอบอ้างว่าถือเอกสารสิทธิ์เข้ามา
แล้วก็ดูว่าเอกสารสิทธิ์นั้นไม่ใช่ของจริงคือไม่ถูกต้องนั่นเอง

โดยเรื่องนี้นะคะ เฟซบุ๊กของพงศุข หิรัญพฤกษ์
หรือว่าคุณหนุ่ยได้โพสต์ข้อความเอาไว้
กรณีเกาะนาคาน้อยอำเภอทะลังจังหวัดภูเก็ตค่ะ

โดยกลุ่มคนที่มาแอบอ้างถือกรรมสิทธิ์ที่ดินบนเกาะ
โดยข้อความใน เฟซบุ๊ก ก็ระบุเอาไว้นะคะ
บอกว่าเกาะนาคาน้อยเป็นเกาะเล็กในจังหวัดภูเก็ต
โดยส่วนตัวแล้วครอบครัวฮิลันพฤกษ์ไม่ได้เป็นเจ้าของเกาะทั้งหมดนะ
มีที่ดินอยู่บนเกาะห้าสิบสามไร่
ตามที่ระบุเอาไว้ในเอกสารสิทธิ์นศสามก.
ซึ่งประกอบไปด้วยที่ดินหน้าหาดไปจนถึงบ้านพัก

ซึ่งปัจจุบันนี้ทางครอบครัวฮิลันพฤกษ์ก็ปล่อยเอาไว้ให้เป็นป่า
โดยที่ดินส่วนที่เหลืออีกร้อยละหกสิบของเกาะ
เป็นป่าดิบชื้นที่สมบูรณ์เป็นที่อยู่อาศัยของนกเงือก
และไม่เคยถูกบุกรุกแต่อย่างใดค่ะ
ส่วนประเด็นสำคัญที่อยู่ในเอกสารสิทธิ์ของที่ดินแปลง

ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษ
เนื่องจากว่าพื้นที่ดังกล่าวนั้นเป็นป่าสมบูรณ์อยู่เลยนะครับ

แต่ว่าจู่ก็มีการออกสค๑
และปัจจุบันก็มีการเปลี่ยนมาเป็นนศสามกรเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งที่ดินแปลงนี้ก็เคยมีคนไปเสนอขายให้กับครอบครัว
แต่ว่าไม่ได้รับซื้อเอาไว้เพราะว่าเห็นว่าไม่ถูกต้องครับ
ปัจจุบันนี้เนี่ยจึงตกเป็นกรรมสิทธิ์ของบริษัทเอกชนรายหนึ่งนะครับ
รับซื้อไว้แล้วก็มีแผนจะปรับเปลี่ยนภูมิทัศน์

แล้วก็สิ่งที่เป็นประเด็นนะคะคุณผู้ชมก็คือ

มีกลุ่มชายชะกันมาพร้อมกับอาวุธขึ้นมาที่เกาะนาคาน้อย
แล้วก็บอกกับทางครอบครัวว่าในวันนี้
ก็คือวันที่ หก เมษายน
จะมีการนำรถแบ็คโฮข้ามน้ำข้ามทะเลมา
แล้วก็ถางป่าในพื้นที่ ยี่สิบสี่ ไร่
ซึ่งครอบครัวก็มีความเป็นห่วงเป็นใยในสภาพผืนป่าที่สมบูรณ์
และที่สำคัญค่ะเอกสารสิทธิ์ที่ดินแปลงนี้
ขณะนี้นะคะอยู่ในขั้นตอนการดำเนินการถอดถอน
แต่ทีนี้ระหว่างนี้เนี่ยเจ้าของที่อ้างว่า
คำสั่งยังไม่ออกมาเป็นทางการก็คืออยู่ระหว่างการเพิกถอนอยู่
ดังนั้นบริษัทเอกชนที่เขาถือเอกสารสิทธิ์อยู่
เขาก็เลยบอกว่าเขามีสิทธิ์ที่จะทำอะไรก็ได้

เมื่อเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นก็ต้องไปสอบถามคนในครอบครัวหีรันพฤกษ์
ว่าความคืบหน้าเป็นอย่างไรนะครับ
ตอนนี้เราอยู่ในสายกับคุณหนุ่ยพงศุกร์ฮิรันพฤกษ์นะฮะสวัสดีครับ

สวัสดีครับคุณทัศนัยและคุณอาริยานะครับ

เมื่อความคืบหน้าเห็นบอกว่าเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
มีความคืบหน้าเรื่องนี้ล่าสุดตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ก็จากที่โพสต์ไปตอนแปดนาฬิกานะครับ
เวลาประมาณสักสองชั่วโมงก็อยากจะเรียกว่า
ส่งเสียงที่สำคัญที่สุดก็คือเรื่องการปกป้องผืนป่า
เพราะว่าพื้นที่นี้ต้องเข้าใจนะฮะไม่ใช่พื้นที่ของเรานะฮะ
เป็นพื้นที่ป่าที่ถูกออกเอกสารสิทธิ์สวมทับ
เขาเรียกว่าเป็นสคหนึ่งบินมา
แล้วก็ไปแปลงสภาพเป็นนศสามกในที่สุด
ว่าอันนี้เจ้าหน้าที่ออกปลอม
เจ้าหน้าที่เองก็พูดเองว่าถูกลูกน้องหลอก
เพราะว่าตัวคนทำได้ถูกเกษียณอายุราชการไปแล้ว
ก็คือหกสิบปีบริบูรณ์ไป
นี้เนี่ยณหลายปีก่อนเนี่ยต้องเล่าว่า
จริงคุณทัศนัยก็ได้ให้ข้อมูลคุณผู้ชมไปแล้วล่ะว่า
เขาเคยมาเสนอขายเรา เมื่อเมื่อหลายปีมาละสี่ห้า ครับ
ปีเนี่ยเขาบอกว่าเขามีสคหนึ่ง
ที่สามารถแก้ให้กลายเป็นนศสามกได้
พื้นที่เนี่ยเราเห็นเอกสารแล้วเราก็บอกว่ามันไม่ใช่
เพราะว่าเกาะนี้เมื่อสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย
ตอนที่คุณพ่อผมเป็นคนบุกเบิกเนี่ยดรสุจิตฮิรันพฤกษ์เนี่ย
ตอนทำรังวัดกับนายอำเภอและผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
เขาพูดเองเลยว่าที่ดินที่จะออกนศสามกเนี่ย
ของดรสุจิตเนี่ยจะมีแค่ห้าสิบสามไร่เท่านั้น
เพราะว่าหลังจากนั้นเนี่ยให้เป็นพื้นที่ป่าทั้งหมด

นี่ก็คือสิ่งที่เป็นเรียกว่าเป็นสัญญากันมาโดยอดีตนะครับ
ซึ่งคุณพ่อผมก็ปฏิบัติตามกติกานี้อย่างดี
ตอนที่ทำธุรกิจฟาร์มไข่มุกเนี่ยช่วงคุณพ่อมีชีวิตเนี่ย
สมเด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและพระราชินีนาฏเนี่ยก็เคยเสด็จประพาส
นะครับก็ยังรับสั่งไว้บอกว่าให้ทำให้มีชื่อเสียงนะ
ให้เป็นมุกที่คนไทยได้ความภูมิใจ

เราเคยผลิตมุกจากเกาะนี้ที่เป็นมุกที่ใหญ่ที่สุดในโลกได้

ปัจจุบันเนี่ยตลาดหอยมุกก็เปลี่ยนไป
ครอบครัวก็ไม่ได้ดำเนินธุรกิจใดอีกบนเกาะนะครับ

จากการที่ สวนมะพร้าวเนี่ย

เราก็ตัดสินใจที่จะปล่อยให้เป็นป่าไปนะครับ

ทั้งเกาะเนี่ยจะเป็นเกาะสีเขียวหมดเลย

นกเงือกมาอาศัยอยู่ถึงสองครอบครัว
มีนกเงือกแล้วก็มีระบบนิเวศที่ค่อนข้างดีนะครับ
ฝั่งเราเนี่ยเราก็ทำหน้าที่
เราเป็นลูกหลานเนี่ยเราก็แค่บูรณะบ้าน

มีความสูงแค่ชั้นเดียว
แล้วก็เป็นเรียกว่าเป็นพักตากอากาศกัน

หลายปีก่อนมีคนท้องที่

สนิทกับคนในกรมที่ดินเนี่ย

คิดค่าดำเนินงานสี่ล้านบาท

มาเรียกเก็บกับเราเพิ่มเติมเป็นสี่ล้านเลยใช่ไหมฮะ
ก็คือเหมือนเหมือนกับว่าใช้ว่ามัน

ว่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำเอกสารให้ได้

บ้านนี้ก็ต้องเรียนตรงผมก็เติบโตมากับครอบครัวที่

พี่ชายเนี่ยตัดสินใจโดยไม่ต้องปรึกษาใครเลย

นี่พอไม่ทำปุ๊บเขาดันไปขายให้คนอื่น
ซึ่งในที่สุดมันมาถึงเนี่ยบริษัท
ภูเขาหกลูกเนี่ย นี่ ค่ะ อืม

เขาก็อาจจะโดนหลอกขายมาหรือเปล่าไม่รู้
เอาเป็นว่าเขาก็มีต้นทุนของเขามา
เมื่อไม่กี่วันนี้เองเขาก็มา

เขาเดือดร้อนเพราะว่าเขาก็ซื้อมา
งั้นช่วยซื้อเขาหน่อย สี่สิบสอง ล้าน

เรายังไม่ซื้อเลยฮะแล้วจะมาบอกสี่สิบสองล้าน
ให้ซื้อซึ่งอันนี้ ไม่ซื้อแน่นอนเพราะว่า ค่ะ

เคยนำเสนอข่าวผ่านไทยรัฐทีวีไปแล้ว ตอนนั้น คุณภูริพอดีคุณภูริวันนี้อยู่เนปาลนะครับ วันนี้ผมก็เลยต้องอาสาเล่าเรื่องแทนใช่ค่ะ
ตอนนั้นคุณภูริก็พาเจ้าหน้าที่ลงเกาะผู้ว่าราชการจังหวัดส่งรองผู้ว่ามาตำรวจตำรวจมากันหมดเนี่ย ก็ได้มาชี้มูลความผิดแล้วว่า

แต่มันเป็นพื้นที่ป่าที่สงวน
ไว้ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่ที่ที่จะมาออกเป็นนศสามกได้
แต่นี้การดำเนินงานกว่าที่จะมีการเพิกถอนจริง
ฉะนั้นเนี่ยในระหว่างการดำเนินงานก่อนที่จะมีการเพิกถอนเนี่ย
ปรากฏว่าเขาก็บอกว่าจะมาขายเราเราก็ไล่ ตะคุบอีกบอกไม่ได้ อ่า
ทีนี้ด้วยความที่อาจจะโกรธหรือยังไงก็มีการพูดพูดถึงคนมีสีขึ้นมาว่าเนี่ยรู้จัก
นั้นคนนี้ไม่กลัวนี่นั่น ก็เลยกลายเป็นว่า แจ้งความไว้เมื่อเมื่อวานนี้ว่าจะขึ้นเกาะนะครับ
ก็คือมีเอกสารชัดเจนว่านายชาญวิทย์เป็นผู้ลงบันทึกประจำวันไว้
ว่าจะขึ้นเกาะมาปรับพื้นที่ใช้คำแบบนี้
ตำรวจก็รับใส่ไว้ว่ามาปรับพื้นที่
เมื่อเที่ยงรองผู้ว่าให้สัมภาษณ์ก็บอกว่า
ก็ตอนนี้ในเมื่อมันเป็นศูนยากาศอยู่มันเป็นช่วงที่
ยังไม่ได้เพิกถอนจริงเนี่ยฉะนั้นเขายังมีสิทธิ์อยู่
ดังนั้นถามว่าถ้าเขายังมีสิทธิ์แล้วจะทำอะไรก็ได้กับที่
เขาบอกเขาจะเอารถแบ็คโฮลเข้ามาเขาจะมาเกลี่ยที่ทั้งหมดเนี่ย
ถามง่ายเลยว่าเราเนี่ยนะคนไทยเนี่ยไม่ใช่เจ้าของเกาะนะ
เราเนี่ยนะคนไทยเนี่ยเรายอมได้เหรอ
ที่กำลังจะถูกเพิกถอนกลายเป็นป่ากลับคืนสู่ระบบนิเวศเนี่ย

ณเวลานี้กลุ่มคนกลุ่มนี้เข้าไปในพื้นที่หรือยังครับคุณหนุ่ยครับ
เข้าไปแล้วครับก็มีภาพถ่ายยืนยันไปแล้วผมได้โพสต์
ลงเฟซบุ๊คไปว่าเขาเข้ามาแล้ว
แล้วเขา เริ่มทำอะไรบ้างกับพื้นที่เขาเริ่มปรับพื้นที่แล้วหรือยังคะ ก็คือ
ตอนนี้ล่าสุดเนี่ยยังมีการยืนอยู่ในพื้นที่
แต่ว่ายังไม่ได้เอาอุปกรณ์เครื่องมือหนักเข้ามานะครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องโล่งอกนะครับเราก็ดีใจ
เมื่อเช้าท่านผู้การสุรเชษนะครับซึ่งอยู่ในท้องที่
ก็รับปากว่าจะประสานงานคุยกับ
คุณชาญวิทย์เพื่อที่จะเรียกว่า
ขอกันเอาไว้ง่ายเพราะว่าในเชิงกฎหมาย

เนื่องจากว่ามันยังเป็นศูนยากาศอยู่

แต่ผมอยากขอแค่วอนว่าอย่าเอาเรื่องนี้เป็นอารมณ์เลยอย่าเอาเรื่องนี้เป็นความเจ็บแค้นน้ำใจเพราะว่าอะไร
เรากับบริษัทเขาก็ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนไม่ได้เคยมีความเครียดแค้นไม่ได้มีความอาฆาตพยาบาทเราเพียงต้องทำในเรื่องที่มันถูกต้อง
จะมา เสนอขายของที่มันผิดกับเราเราซื้อไม่ได้ ครับ

เมื่อเมื่อมันจะต้องถูกเพิกถอนแล้ว

เพราะตอนนี้มันเป็นบ้านของนกเงือก
นกเงือกอาศัยอยู่แล้วถ้าเกิดเรา

ไม่เคยมีการรังวัดเนี่ยในโซนของป่าเนี่ย

ผมยังนึกไม่ออกเลยว่า เขาจะไถถูกจุดได้ยังไงนั่นสิฮะ

หลังจากนี้เนี่ยถึงแม้ตอนนี้เป็นศูนยากาศอยู่
เราจะทำอย่างไรกับเรื่องนี้ต่อไปครับ

แต่ก็เรียนตรงว่าตรงนั้นคงไม่ใช่หน้าที่ของเรา
คือเราคงทำได้ดีที่สุดก็คือร้อง
ตอนนี้เสียงร้องมันก็ดังพอที่จะมาถึงคุณทัศนัยและคุณอาริยาแล้วล่ะ
ก็ทำให้ได้พูดคุยกันออกทางไทยรัฐทีวีในเช้าในในเย็นวันนี้นะครับ
แต่ว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ยเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องที่จบได้ง่าย
แต่ถ้าเกิดว่าพูดคุยกันได้นะครับ
ก็อยากให้ ทางบริษัทภูเขาหกลูกนำกำลังออกไป

ก็ไม่กล้าเข้าไปมากเพราะว่ามีความเข้าใจว่าน่าจะมีอาวุธ

ฉะนั้นเนี่ยก็จะไม่กล้าเข้าไปพูดคุยมากมาย
แต่ว่าในส่วนของเรื่องการดำเนินงานเนี่ย

คือนาทีนี้จะบอกว่าเฮ้ยไม่เป็นไรถางป่าไปก่อน
แล้วเดี๋ยวพอเพิกถอนแล้วเดี๋ยวค่อยปลูกกันใหม่
มันจะอีกกี่ร้อยปีแล้วครับมันถึงจะกลับมาถูกไหมฮะ
ได้ค่ะค่ะคุณหนุ่ยพงศุขคะถ้าเกิดว่ามีความคืบหน้ายังไง
รวมถึงวันนี้มีทนายมาอยู่ในรายการของเราด้วย

ครับ ครับขอบคุณมากเลย ครับ ค่ะขอบคุณค่ะ
คุณพงศุกร์ฮิรันพฤกษ์นะคะสมาชิกครอบครัวฮิรันพฤกษ์ก็บอกแล้ว
เพราะว่าสถานการณ์ล่าสุดก็คือทางท่านรองทางผู้การสุรเชษฐ์เนี่ยนะคะ
ติดต่อกลับมากับทางครอบครัวแล้วก็รับปากว่าจะมีการประสาน
กับทางบริษัทเอกชนให้พูดคุยให้เจรจากัน
และสถานการณ์ตอนนี้คุณผู้ชมจากที่เมื่อวานนี้
บอกว่าจะมีการนำกำลังเข้ามาแล้วก็นำอุปกรณ์มา
นำรถแบ็คโฮลมาปรับพื้นที่ณตอนนี้เนี่ยนะคะบริษัทเอกชน
ยังเข้ามาอยู่บนเกาะซึ่งสมาชิกในครอบครัว
ก็รอดูอยู่รอบนอกยังไม่ได้กล้าเข้าไป
เพราะว่าส่วนหนึ่งก็กังวลเรื่องความปลอดภัย
แต่ยังไม่เห็นอุปกรณ์หรือว่าอุปกรณ์หนักใด
ที่จะมาเริ่มต้นแล้วก็ลงมือปรับภูมิทัศน์นะคะ
เบื้องต้นเราทราบดีว่าตรงนี้เป็นผืนที่ป่าอย่างสมบูรณ์

ต้องรอให้มีการชี้ชัดว่าทำได้หรือไม่ได้